กรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงอยู่ในป่าละเมาะ
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้หญิงหายไป
เนี่ยก็คือมีรถกระบะแล้วก็มีเงินสดที่พกติดตัวมาหนึ่งแสนบาท
ณตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่ารู้แล้ว
คนร้ายได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วแหละ
แล้วคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
แปลว่าคดีนี้มีความคืบหน้าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์นางกันนิกาจำปาอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวบ้านพระคือที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นเหตุอุกอาจอีกเหตุหนึ่งที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะเพราะว่าคนร้ายเอารถกระบะของผู้ตายไปด้วย
หลังจากนั้นก็เอาเงินสดหนึ่งแสนบาท
ทีนี้เอาศพคนตายเนี่ยศพนางกันนิกามาทิ้งไว้ในป่าละเมาะ

ความคืบหน้าเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกนพก้าวโสมณัฐ
รองผู้รองผู้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ ทาง
ในฐานะหัวหน้าชุดสืบก็บอกว่า
ตอนนี้การสืบหาตัวคนร้ายทั้งคนที่ลงมือ
การสืบหาตัวคนร้ายที่ลงมือฆ่าผู้ตายเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ทั้งที่สพบ้านฝาง

เจ้าหน้าที่สืบสวนภาคสี่คือทำงานร่วมกันหมดเลยค่ะ
ลงพื้นที่ไปตามหาเบาะแสไปแกะรอยกล้องวงจรปิด
ดูจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่หายไปไปเช็คสัญญาณ
ซึ่งตอนนี้ได้เบาะแสมาพอสมควรแล้ว
พอจะทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่เดี๋ยวจะขอสารออกหมายจับนะคะ
แล้วชุดสืบเนี่ยตามประกบตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้แล้วด้วย
ทีนี้เราก็เลยถามตำรวจว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุของการฆ่าครั้งนี้มาจากอะไร
ตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ชิดกับคนตาย
ซึ่ง ตำรวจเนี่ยนะคะมีการสอบทั้งลูกสาวสอบทั้งสามี
สอบทั้งญาติพี่น้องของผู้ตายแล้ว
ผู้ตายเองเนี่ยไม่ได้มีศัตรูไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่ว่าตัวนางกันนิกาผู้ตายเป็นคนชอบเล่นไฮโล
เป็นคนที่เก็บเงินสดติดตัวจำนวนเยอะ
ตรงนี้แหละบางทีนะตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อเหตุ
เพราะจริงลูกสาวบอกว่าวันนั้นเนี่ยแม่เอาเงินสดติดตัวไปแสนนึง

เนื่องจากที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีนี้พอคนร้ายรู้ว่านางกันนิกามีเงินสดติดตัว
พอเห็นเงินเยอะไงอาจจะเกิดความโลภ
พอเสียชีวิตเอาทรัพย์สินไปแล้วก็เอาศพไปทิ้ง

ก็คือนายพานุวัฒน์เสาทองบอกกับทีมข่าวนะ
บอกว่าตัวภรรยาเป็นคนนิสัยดีมีคนรู้จักเยอะเลย
แล้วภรรยาก็ชอบเล่นการพนันปล่อยเงินกู้ด้วย
แต่สามีก็ไม่รู้นะคะว่าภรรยาปล่อยไปให้ใครบ้าง
สามีบอกด้วยเวลาที่ภรรยาออกไปข้างนอก
จะพกเงินสดต่ำเลยเนี่ยสี่ห้าหมื่น
เพราะว่าเงินนี้ก็ได้จากการขายของมา
ซึ่งเดี๋ยวไปฟังเสียงสามีกันหน่อยนะคะ
ไปซื้อของครับทีนี้ผมเลยโทรตามโทรตามทีนี้โทรไปสามรอบ ไม่มีใครรับรอบที่สี่ปิดเครื่องเลยผมเลยสงสัยผมเลยออกตามหา แกเป็นคนชอบ ถือตังค์เยอะ เพราะว่าแกเป็นคนถือตังค์คนเดียวผม ไม่ค่อย ผมไม่ชอบถือตังค์อยู่แล้ว คือไปไหนมาไหนคือเขาจะชอบพกเงินสด ใช่ครับ พกเงินสด

ผมเป็นคนตักเตือนแกตลอดเรื่องตังค์อะไรว่าเก็บดี
อยู่หน้าบ้านเหมือนกันแกชอบฟังฟังเป็นคนลืมขี้ลืม
วางตังค์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ชอบลืม
ส่วนบรรยากาศงานศพของนางกันนิกาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีศพมาตั้งที่

มิ่งโพวนารามแล้วญาติก็จัดงานศพเตรียมรอลูกสาว
ให้ไปรับศพมาประกอบพิธีตามศาสนานะคะ

ญาติก็บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้มันสะเทือนใจโหดร้ายมากเลยนะ

แล้วก็มีการพยายามที่จะเอาเงินไปแล้วก็ลงมือฆ่าปิดปาก
ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับนางกันนิกา
แล้วก็ก่อเหตุเพราะว่ารู้ว่านางกันนิกาพกเงินติดตัวเยอะ
ทีนี้ครับความคืบหน้าทางคดีนะคุณนะ
คือตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
พบรถลักษณะคล้ายกับรถของผู้ตายเลยคุณ
ใช่ค่ะคือขับรถไปที่ด่านเป็นด่านตรวจนาโนที่พื้นที่บ้านไผ่
ครับนะเนี่ยคุณผู้ชมรถคันนี้ค่ะ
เจอศพผู้ตายแต่รถมันขับไปที่อื่น
แสดงว่าโจรมันอาจจะเอารถไปด้วย
ใช่ค่ะอันนี้จุดหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ
อีกจุดนึงเนี่ยเห็นชัดเลยว่าคนที่ขับรถเป็นผู้ชาย
สวมเสื้อสีแดงขับมาคนเดียวแล้วก็มีการนี่นี่จังหวะนี้เห็นไหม
เขาเปิดกระจกเขาลดกระจกลงด้วยค่ะ
ครับ อันนี้แหละฮะนี่คือนี้คือรถของผู้ตายนะ ใช่ค่ะ
นะครับตำรวจก็ต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ต้องไล่ตรวจสอบตามเส้นทางต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายใช้ในการหลบหนี
แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้คนร้ายไม่ได้มีคนเดียว
ใช่ค่ะ นะครับ เดี๋ยวรอความคืบหน้าเพิ่มเติม